เหมือนในหนังเลยนะ เหมือนมาก อันนี้เขาเรียกว่าเกลือจิ้มเกลือ
ตำรวจก็ไม่รู้แล้วอัดไว้ด้วยใช่ไหม โอ้โห ใช่ครับ ไม่รู้ อะเดี๋ยวฟังคลิปเสียงหน่อย
ตั้มเขาบอกส่งไปให้ตำรวจฟังว่าถ้าเกิดพี่ไม่ปล่อยคนของเขาออกมาเนี่ย
ผมก็ปล่อยคลิปนี้เหมือนกัน เอาลองฟังดูนะฮะท่านผู้ชมครับ ใช่ครับ
เขากลัวว่าถ้าเสียให้พี่ไปแล้วปวสจะตามอีกอะ ไม่ตามเ พราะมันนี่กันมันนี่เ ดี๋ยว ใช่มันอยู่ ที่ตำรวจท้องที่ที่ปปส เขาไม่มีอำนาจเขาไม่ได้จับ ไม่มี เพราะว่าพี่ยังไม่ส่งถูกไหม เพราะว่า โอ้ โอ้
ขออีกแสนห้ามันขอเวลาวันได้ไหมเพราะว่า ไม่ทันพี่ มันหาไม่ อ่าอ่าอ่า เออเดี๋ยว เดี๋ยวยังไงก็ให้เขาไปก่อน เอาเอามึงก็โอนเข้าบัญชีวันนั้นอะสองแสนแล้ว
อีกสองวันอีกแสนห้าใช่ป่ะ ประมาณนั้นอะพี่วันไม่เกิน

ไงบ้างเนี่ย เออเขา
เขาสามแสนห้า เออสามแสนห้า เท่าไหร่นะ

แค่นี้งั้นเขาเขาไปเคลียร์เยอะไงเข้าใจ
เขาก็คนทำก็มันมันก็นี่ด้วย

๓คันนี้เราไม่ได้เลยนะเทียใช่ปะ
ตัดไปสองหมื่นไง เข้าใจป่ะ เข้าใจป่ะ ฮัลโหล ฮัลโหล อ่า ก็คือของเขาสามแสนง่ายของเขาสามแสน
อะไรนะ ง่ายๆของเขาอะของเขาสามแสนของเราห้าหมื่น
นี่แหละฮะก็คือความจริงเขาอัดไว้เยอะกว่านี้นะฮะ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
เขาไว้ใจผมมากครับเขาไว้ใจแบบว่าเรามีเบอร์เขาเรามีบัญชีเขา
ทุกอย่างครับ ใช่ครับ เขาก็เลยต้องปล่อยคนนั้นออกมา
ตามจับผมแทนนะครับ ตาม ตามจับเหรอ ตามจับ ก็ถือว่าตามจับ
ไม่ใช่ว่าจับจะเข้าคุกดำเนินคดีนะตามล่าแทนอย่างนี้หรอ
ก็คือล่าล่าเหมือนกับว่าจะปิดปากผมครับ
ก็เหมือนกับว่าเขารู้ว่าคนติดต่อขายยาคนติดต่อกับผมถูกไหมครับเขาบอกว่า
ถ้าไม่มีผมสักคนเนี่ยเสียงนี้มันก็ไม่มีความหมายครับตัวผมครับ
ก็เลยมาตามเก็บผมนะครับเพราะฉะนั้นสุดท้ายล่าสุดก็คือ
ทางตำรวจก็ยังไม่ได้คืนเงินให้กับโค้ก โค้กเองก็ ยังครับ
ยังต้องหนีอยู่ต่างประเทศ เพราะนอกจากคดีนี้ยังมีคดีอื่นอีก ใช่ครับ
ใช่ครับ ส่วนตั้ม เอาตัวไม่รอด หนีหัวซุกหัวซุน ใช่ ครับ
แล้วทางทางโค้กเขายังเขายังไล่ไล่ตามตั้มอยู่ไหมทางพักพวก
สายใหม่ต้องรอด นึกยังไงล่ะพี่ถ้าผมผมคิดว่าถ้าผมไม่ทำอะไรเลย
ปล่อยเรื่องไปไงครับผมสักวันผมก็ต้องตายพี่ แต่ผมถ้าผมตาย
ผมขอตายพร้อมกับเขาอะ ชุดตำรวจสามคนนี้ ไปพร้อมกันพี่
ตายหมู่ ใช่ผมไม่ตายคนเดียวแน่นอนพี่ ผมไม่ได้ฟ้องนายหรือฆ่านายนะพี่
แต่ว่าเขาทำมันตามจับผมเองผมอยู่ผมเฉยนะพี่
เขามาตามจับผมเองโดยที่ว่าเขาทำงานไม่สำเร็จ
แล้วก็มามาโบ้ยที่ผมผมเป็นแค่เด็กตัวหนึ่ง
ไม่ใช่ยศมีติดยศอะไรกับเขาครับเลยสู้ไม่ได้
คุณเอกพบตอนที่ได้ฟังเรื่องตอนนั้นเป็นยังไงฮะ
ก็ตกใจนะครับคือน้องเขาก็อธิบายเล่าเรื่องราวให้ฟัง
จริงแล้วเดี๋ยวจะมีตกใจมากกว่านี้แต่ว่าเดี๋ยวขอเปิดเผยให้ท่านบิ๊กโจ๊กฟัง
อ่า คือ ตำรวจที่ได้รับผลประโยชน์ จากเม็ดเงินที่เขาทำมาเนี่ย
เขาบอกว่า หลายสิบล้านเอาง่ายนะที่ที่มีการตีเงินผู้ต้องหายาเสพติดเนี่ย
มีการส่งต่อไปเป็นทอดถึงนายตำรวจระดับสูงขึ้นไป
แต่ว่าจะถึงใครเนี่ยเดี๋ยวขอให้บอกกับท่านบิ๊กโจ๊กดีกว่า
จะไม่ได้จบแค่นี้แน่นอนรายละเอียดน้อง เขามีหมดครับ
ก็ตั้มบอกเป็นสายมาเก้าปีทำมาห้าสิบเคสได้ ได้ครับ
แต่ว่าจับจริงเนี่ยสักครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งครับอีกอีกครึ่งหนึ่งไม่
มันก็คดีย่อยย่อยผมทำเกินเป็นร้อยเป็นร้อยเคสพี่ อ่า
ถึงเกินร้อยครับไงก็เกินร้อยเก้าปีนะครับ ตัวตัวผมเองยังมีคดีอยู่เลยพี่
คดีพวกทิ้งขยะพกมีดวันนี้วันนี้เขาระดมนะครับ
ตัวผมเองต้องเป็นสายเขาเขาจับใครไม่ได้ก็ต้องจับผม
แต่ว่าคดีพวกนี้มันสามารถประกันตัวที่โรงพักได้เลย มันไม่ได้แบบว่าติดคุกไงครับ
ประกันปุ๊บก็ออกได้เลย พกมีดอย่างเงี้ยครับ คือผมผมก็เพิ่งรู้นะว่าบางทีช่วงที่
ตำรวจเขาระดมว่าเฮ้ยเอาคดีพกมีด เอาคดีทิ้งขยะลงแม่น้ำเนี่ยครับ
ไม่รู้จะหาใครก็ให้สายเนี่ย ไปจับสายแทน เขาเราแล้วเขาบอกว่าเขามีคดีพกมีด
กี่คดีนะ โอ้ยเป็นร้อยพี่พี่เช็คได้เลย มีดตลาด พูนะพี่ หมาย หมายถึงว่าพอพอเราได้รับคำสั่งมาว่าต้อง
วดขันเรื่องนี้ เรื่องพกอาวุธเรื่องตรวจตราเรื่องอะไรพวกนี้ ตำรวจได้รับคำสั่งมา
นี่เขาก็ต้องเป็นตัวตัวตาย แทนตัวแสดงแทน แสดง ครับมาแสดงแทนว่า เพราะมันต้องมี มันต้องมีเคสที่จับได้
ถูกต้องนั่น ก็แสดง ว่าสิ่ง แสดง ว่าสิ่งที่เจ้าหน้าที่ถ้า จับไม่ได้ก็มาให้สายนี่แหละ ใช่ครับ
ตำรวจทำอยู่ทุกวันนี้ คือการหลอกลวงสังคม ก็คือท่านไม่ได้จับจริงอะ อ่า
แต่ว่าท่านเอาเอาตัวแสดงแทนไปทั้งหมดเลยอย่างนั้น
ถ้าไม่มีไม่ได้จับเลยนายก็นายก็ถามมาว่า
ตกลงได้ไปจับไหมทำไมไม่เห็นแต้มเขาเรียกเป็นแต้ม
ว่าเขาระดมอย่างเงี้ยครับสมมุติคดีเนี้ยได้กี่แต้ม
ดีนี้ได้กี่แต้ม เราก็จะเลือกคดีที่ว่ามันไม่ได้ผลกระทบกับตัวเรา
อย่างเงี้ยครับเป็นคดีแบบว่าพกมีดอะไรอย่างเงี้ย
มันพกพาอาวุธมีดมันเสียค่าปรับหนึ่งร้อยบาทสองร้อยบาทก็ออกได้แล้วครับ
เขาก็จะเป็นคนเข้าเอาค่าปรับให้ เขาก็จะจ่ายค่าปรับให้เราแล้วให้เงินกินขนมแล้ว เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไป ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง